เดี๋ยวไปดูภาพวงจรปิดนะครับเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกไปชิงทองในร้านทองนะฮะที่พังงานะครับ
เป็นผู้ชายนะครับทำทีเดินเข้ามาแล้วก็ขอเลือกซื้อทอง

มีกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ ร้านทองที่เกิดเหตุนะครับ
ร้านทองสีทองถนนเพชรเกษม

คนร้ายเข้ามาทำทีเหมือนซื้อ ไปเลยฮะ อ่า เห็นไหม เนี่ย ไปเลย
หน้าตานี่ชัดเจนฮะใช่เพราะว่ามาหน้าสดเลยนะครับโอ้โห
นี่ครับฟึ๊บวิ่งไปเลยเอาดื้อดื้อเลยนะครับอ่า
วิ่งออกไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปทางสี่แยกท้ายเหมืองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้ครับสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด นะฮะ
จับภาพใบหน้าคนร้ายได้เป็นชายอายุยี่สิบแปดถึงสามสิบ รูปร่างก็อย่างที่ท่านเห็นครับ
เสื้อคอกลมแขนสั้นสีเทาอมฟ้ากางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
สะพายกระเป๋าสีดำด้วยจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงนะฮะ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทนะครับที่ได้ไปเนี่ย
ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
หนีไปเลยนะฮะยังจับไม่ได้นี่นะครับ อืม
มีหลักฐานเห็นชัดแบบนี้นี่เชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจจับกลุ่มตัวได้แน่นะคะ